สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
นี้ชัดเจนว่าเราเข้าไปถึงโถงสามนะครับ
โถงสามแน่นอน และเรากำลังจะยึดสถาปนาโถงสามตรงเนี้ย
เป็นกองกำลังของซิลในพื้นที่ถ้ำนะครับ

ซิลก็ต้องใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง
ท่านดูความเสียสละนะฮะว่า

แต่เอาอุปกรณ์เข้าไปต้องมีถังอากาศ

มีหลอดไฟมี สายโทรศัพท์
อะไรก็ต้องเข้าไปหมดเพราะเราจะยึดตรงนั้นเป็นที่ปฏิบัติงานของซิล
แผนสองของผมก็คือพยายามจะเข้าช่องทางอื่นให้ได้นะครับ
อย่างที่บอกว่านักวิชาการส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า

แต่จริงข้อจำกัดในหน้างานมันมีเยอะมาก

วันนี้เราสำรวจทุกพื้นที่หมดแล้ว
มีการแจ้งเข้ามา ยี่สิบสามสิบ จุดที่ให้เราไปสำรวจ

เราประเมินว่ามีสิบกว่าโพงนะครับ

วันนี้เราก็ติดอยู่ในสองโพงนั้นเพื่อดำเนินการต่อนะครับ
ในแผนสามที่ผมบอกอยู่ตลอดเวลาว่า
มันจะมีช่วงระบายน้ำอื่นเพื่อช่วยนะครับ
หรือไม่อาจจะเข้าทางปลายถ้ำอะไรก็นี้นะครับ

เราเจาะหลุมบาดานข้างล่างหรือเราเราพร่องน้ำนะครับ

แล้วปรากฏว่าน้ำออกไปเยอะมากเนี่ยในถ้ำก็ลดลงไปพอสมควร

วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันยังเป็นเรื่องนี้อยู่นะคะ
คงจะไม่ได้มีข่าวไหนที่ทำให้คนไทยจดจ่อได้มากเท่ากับข่าวนี้แล้วนะคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมได้ฟังไปนั้น
ก็เป็นการอธิบายสถานการณ์ก่อนหน้านี้
ซึ่งถ้าจะมาเทียบกันกับสิ่งที่ผู้ว่าออกมาในแต่ละรอบนั้น
ถ้าเอาคนฟังเลยนะคะคนฟังแบบไม่ใช่คนที่อยู่หน้างาน

จะรู้สึกว่ามันคืบหน้าน้อยจัง
เมื่อไหร่เราจะเจอตัวหมูป่าของเรา

มัวทำอะไรกันอยู่ทำไมไม่ถึงสักที
ซึ่งจริงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่ผู้ว่าบอก
คือมันมีข้อจำกัดหลายอย่างที่คนไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้น

คือเอาใจช่วยแหละแต่นึกไม่ออกว่าทำไมมาถึงไปได้ทีละนิดทีละนิดนะคะ
แล้วก็แม้ว่าการอธิบายจะมีการอธิบายกันตลอดเวลา
อย่างไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะก็รายงานเช้ายันค่ำยันดึกยันสว่าง
ยันค่ำยันดึกยันสว่างก็จะรู้สึกได้ว่ามันคืบหน้าไปน้อย
แล้วก็ยอมรับค่ะว่าแม้กระทั่งวันนี้เองเนี่ยที่ผู้ว่าออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย
คือมันมีความคืบหน้าทุกที่เลยนะคะแต่ว่ามันไปได้ไม่อย่างใจเรา
เนื่องจากว่าถ้าเอานะตอนนี้เราวัดจากจุดที่เริ่มต้นทางเข้าถ้ำ
ไปจนถึงจุดที่ไปตั้งเหมือนกับเป็นหน่วยบัญชาการแล้วของซิลเนี่ยนะคะ
ที่ผู้ว่าบอกก็คือยึดโถงสามโถงสามที่ว่ายังไปไม่ถึงจุดที่เราอยากจะไปถึงเลยนะคะ
จุดที่ยากก็คือจุดตรงสามแยก แล้วก็ไปทางซ้ายนะคะ
ซึ่งผู้ว่าบอกว่าจริงแล้วถ้ามีกำลังพลเหลือก็จะไปทางขวาด้วยนะคะ
ในแง่ของการเข้าจากปากถ้ำเข้าไป วันนี้ให้คุณผู้ชมได้ ฟังผู้ว่าอีกรอบ
รอบล่าสุดที่ออกมาอธิบายให้ฟังว่าไปถึงไหนกันแล้วสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ
ในขณะที่ข่าวลือก็มากมายนะคะเจอแล้วพบแล้วใช่เด็กคนนั้นไหมเจอ
พบแล้วใช่เด็กที่ติดอยู่ในถ้ำออกมาหรือเปล่านะคะเอาเบื้องต้นก่อนที่ผู้ว่าเพิ่งจะออกมาพูดเมื่อเย็นที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวกลับมานักข่าวราย

มีอะไรจากมุมอื่นๆอีกบ้างเชิญค่ะ ต้องต้องต้องขอบคุณนะครับ ทีมของ กรมอุทยาน ร่วมกับกรมชลประทานนะครับที่ไปปิดช่องน้ำที่ห้วยน้ำดั้น ตรงดอยผาหมีนะฮะ น้ำที่เข้ามาทั้งสองสาย ไม่มีน้ำไหลเข้ามาอีกแล้วแล้วก็ราษฎรที่อยู่แถวนี้ส่วนใหญ่ก็ยืนยันว่า
ห้วยน้ำดั้นเนี่ยเป็นลำน้ำแห่งหนึ่ง ที่ ทำให้น้ำไหลเข้ามาในถ้ำ
นะครับอันนี้เราปิดแบบถาวร ได้ในช่วงนี้ไปแล้วนะครับ
ก็ถือว่า เราลดโหลดที่จะเข้ามาในถ้ำได้นะครับ
นะครับ เอ่อไม่ต้องถามว่าไปถึงไหนตำแหน่งผมยืนยันว่าตำแหน่งเดิม
หรือใกล้เคียงกับเดิมที่พูดเมื่อเช้าแต่สิ่งที่ความคืบหน้าคือการวางเบส
ไปแล้วก็การแขวนขวดอากาศนะครับขวดออกซิเจนไปประสบความสำเร็จมาก
เพราะว่าท่อออกซิเจนที่นำเข้ามาล็อตหลังก็ตอนนี้ก็เข้าไปติดตั้งนะครับ
ก็แบกเข้าไปมากมายนะครับแล้วก็ ว่าจะจะวางช่วง
แปดร้อย เมตร ที่จะต้องดำน้ำนะครับที่ยาวๆในห้องโถงเอ่อ
ระหว่างโถงสามกับตรงสามแยกให้ชัดเจน
เพื่อให้มีออกซิเจนเพียงพอนะครับ ในการดำเนินการ
ได้เลยอันนี้ต้องให้เครดิตกับเขานะครับส่วนอ่า
การสูบน้ำทางด้านตอนใต้นะครับตอนถ้ำไซทองนะครับ
ได้ทำสำเร็จนะครับสอง สองจุดเลยมั้งฮะนะฮะ
น้ำภาพรวมลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเอ่อ
ถ้าไม่มีตอนนี้ถึงแม้จะมีน้ำไหลเข้ามาบ้างนะครับ
อัตราน้ำอยู่ในระหว่างประมาณหนึ่งเซนกว่าต่อชั่วโมงที่ลดลงไป
ในภาพรวมทั้งหมดนะฮะแต่เราก็ถือว่าเราพอใจนะครับ
ถ้าลดลงในเลสนี้นะครับสูบน้ำที่ระยะหน้าถ้ำ
ตอนนี้ใช้เครื่องสูบน้ำเก้าตัวสูบน้ำที่ระยะสามร้อยเมตร
ระยะสูบเก้าตัวนะครับที่ระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร สูบเก้าตัว
ตอนนี้จะเพิ่มช่วงระหว่างสามร้อยเมตรไปพันห้าร้อยเมตร
โดยเอาติดตั้งเครื่องสูบเพิ่มอีกหกตัวจะจะจะรีบดึงน้ำออกมานะครับ
ให้ได้มากที่สุดหลุมที่มีปล่องต่างต่าง
ที่เราบอกมีศักยภาพอยู่หลายปล่องเนี่ยวันนี้เมื่อเช้าผมบอกว่าอะไรนะ
สองร้อยเมตรใช่ไหมตอนนี้ลงไปเกือบเกือบจะ สามสี่ร้อยเมตรแล้วมั้งฮะ
ที่ผู้ว่าบอกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือท่านก็ยังเน้นอยู่นะคะว่า
ทางหลักแผนที่หนึ่งเนี่ยยังเป็นทางที่เข้าจากทางด้านหน้าถ้ำ
ก็คือเข้าไปข้างในถ้ำนะคะในขณะที่แผนที่สองเนี่ยไม่
ไม่ได้ละทิ้งนะคะคือทำควบคู่กันไปทั้งหมด
ในขณะที่วันนี้เนี่ยมันก็มีความคืบหน้าอยู่หลายลักษณะนะคะ
แต่ว่าการให้ข่าวค่อนข้างจำกัดเพราะว่าก็จะเน้นมาที่ผู้ว่าเป็นคนกลาง
ที่จะอธิบายทั้งหมดว่ามีความคืบหน้าอย่างไร
ข้อสรุปเป็นอย่างไรแต่ว่านักข่าวค่ะคุณผู้ชมก็วิ่งกันนะคะ
วิ่งตามข่าวกันว่าตรงไหนคืบหน้าไปแล้วบ้าง
วันนี้เราคุยกันกับคุณวัชรีดวงใส

เกาะติดอยู่ตลอดนะคะ คุณวัชรีสวัสดีค่ะ ค่ะ เอาคุณวัชรีเอาตรง สวัสดีค่ะ
ไหนก่อนคะวันนี้ ตอนนี้ตอนนี้เลยนะคะล่าสุด ดิฉันอยู่ที่เต็นท์ญาติของทั้งสิบสามคนค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมสุขภาพจิตนะคะ ค่ะ ค่ะ
มานั่งพูดคุย กับญาติญาติค่ะซึ่งญาติเนี่ยตอนนี้ก็ มีไม่กี่คน
ค่ะมีประมาณห้าหกคนค่ะห้าหกคนแต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะสักประมาณช่วงเย็นเย็น

สอบถามเนี่ยท่านบอกว่าตอนนี้ญาติของเด็กจะให้
สิบกว่าคน มีความเครียดสูงเนี่ย หกคน ซึ่งก็หกคนที่มีความเครียดสูงแต่ว่า ไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นโรคเครียดนะคะแต่ว่าตอนนี้คือมีความเครียดมีความกังวลค่อนข้างที่จะสูงหกคน ซึ่งก็จะต้องมีการมาพูดคุยกันค่ะ อืม อย่าอย่า
ญาตินี่คือจะจะแค่เครียดใช่ไหมคะยังไม่ได้มีใครป่วยหนักเจ็บหนักใช่ไหมคะ ยังค่ะ
ยังค่ะตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่น่าจะกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ค่ะ
คุณวัชรีตรงตรงด้านหน้าถ้ำเนี่ยนะคะตอนนี้ข่าวที่มามาอยู่ตรงหน้าถ้ำเนี่ย
มีความคืบหน้าถึงไหนแล้วจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันคะ
บริเวณหน้าถ้ำเนี่ยตอนนี้เนี่ยดิฉันอยู่ตรงบริเวณชั้นบนน่ะนะคะ
ชั้นบนที่จะมีเจ้าหน้าที่เดินเข้าออกอยู่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ
ก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็มีนักประดาน้ำเดินออกมา ก็เป็นนักประดาน้ำจากต่างชาติ
ก็เดินออกมาก็บอกว่าตอนนี้ที่เดินออกมาเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเดินต่อเดินต่อไปไม่ได้แต่ว่ามีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนกำลังกัน
แต่เมื่อสักครู่เนี่ยที่เขาออกมาเขาบอกว่าเขาเลี้ยวซ้ายได้ประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
ตรงบริเวณสามแยกที่คุยกันประมาณสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ที่บริเวณสามแยกใช่ไหมคะสามแยกเนี่ยเลี้ยวซ้ายได้ไปประมาณสองสองร้อยเมตร
แล้วก็ถอนกำลังออกมาแล้วก็จะมีทีมอีกหนึ่งทีมหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปค่ะ
เขาอธิบายให้ฟังไหมคะตอนที่ออกมาว่าไปเจออุปสรรคอะไรบ้างหลังจากที่เลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วนะคะ
น้ำน้ำค่ะแล้วก็ทางที่ไปบริเวณตรงนั้นเนี่ยค่ะคือค่อนข้างที่จะแคบมาก
ถ้าจะมุดเข้าไปเนี่ยจะต้องเอาถังออกซิเจนเนี่ยออก
ทีนี้จะต้องมาวางแผนกันก่อนว่าที่คนที่จะเข้าไปเนี่ยจะต้องเอาถังออกหรือจะยังไง
เพราะว่าทางมันแคบแล้วก็มันเล็กมากค่ะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมด้วย
แล้วเขาจัดวิธีกันยังไงคะ?
เมื่อสักครู่เนี่ยไม่ได้คุยถึงรายละเอียดตรงนั้นมากนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรกับนักข่าวมาก
เพราะว่าสุดท้ายต้องรอท่านผู้ว่าแถลงอยู่ดีใช่ค่ะ
คือคุณวัชรีถ้าถามว่าเราเอาเฉพาะแค่ตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือถ้าถามว่าคืบหน้าไหมในส่วนของทางหลักแผนหนึ่งก็คือเข้าจากทางหน้าถ้ำก็คือคืบ
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยหน้าถ้ำน้ำน้ำที่ไหลออกมา
บริเวณหน้าถ้ำค่ะปกติจะไหลเชี่ยวมาก
ตอนนี้ค่ะก็ยังมีความเชี่ยวอยู่แต่ว่ารู้สึกว่ามัน
มันลดกว่าทุกวันมันน้อยกว่าทุกวันนะคะ

ส่วนบริเวณท้ายถ้ำเนี่ยบริเวณที่ถ้ำทรายทองค่ะ

จากการที่ถามเจ้าหน้าที่ที่คุมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะคะ
เขาบอกว่าบริเวณท้ายถ้ำน้ำที่ไหลออกมากับน้ำที่สูบออก
น้ำที่สูบออกมีปริมาณมากมากจนน้ำที่ไหลมาเนี่ย

อันนี้คือด้านหลัง เป็นที่น่าพอใจมากด้านหลังค่ะ

เดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติเอาทางด้านหน้าก่อน
ทางด้านหน้าเนี่ยก็คือหนึ่งชั่วโมงลดลงไปหนึ่งเซนติเมตรถูกใช่ไหมคะ

แต่ทีนี้ข้อ จำกัดที่คุณวัชรีอธิบายให้เราฟังก็คือว่า ความ ใช่
ความแคบความซอกแทรกที่อยู่ตรงจุดเลี้ยว

แม้กระทั่งคนจะเข้าไปยังต้องเอาถังออกซิเจนออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ที่เจ้าหน้าที่ออกมาเล่าให้ฟัง
ซึ่งตัวนักข่าวเองไม่สามารถที่จะเข้าไปบริเวณปากถ้ำได้ก็จะอาศัยการถามเจ้าหน้าที่ว่าบริเวณตรงนั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะทีนี้ฝนต
ตกยังไงบ้างคะวันนี้ วันนี้ฝนตกหนักมากค่ะ ประมาณช่วงบ่ายประมาณสักสี่สิบห้าสิบนาทีตกลงมาอย่างหนักมากแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ย
จากการที่ถามแบบว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณ ดูอยู่บริเวณปากถ้ำ
เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า
นที่ตกลงมากับน้ำที่เครื่องสูบน้ำที่
เครื่องสูบน้ำสามารถระบายออกไปได้เพราะตอนนี้เครื่อง
ตัวอยู่แล้วฝนที่ตกลงมาวันนี้หนึ่ง

ตกหนักก็จริงค่ะแต่ว่ามันน่าจะไม่มีผลกระทบอะไรมาก
เพราะว่าหลังจากที่ผู้ว่าแถลงไปเมื่อตอนบ่ายค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงว่า ตอนฝนที่ตกลงมาเนี่ยมีผลกระทบอะไร อืม

ทีนี้ทางด้านหลังวันนี้คุณวัชรีได้อ้อมไปดูทางด้านหลังด้วยใช่ไหมคะ

ด้านหลังนะคะก็คือมันจะมีเครื่องสูบน้ำค่ะที่เป็นขนาดใหญ่เลยเนี่ย
สามตัวที่เป็นเครื่องใหญ่ที่มีการสูบน้ำเนี่ยสองหมื่นลิตรต่อหนึ่งวินาที
สามตัว แล้วก็พอสูบออกมาค่ะ มันจะมีบริเวณด้านล่างแก้มลิงอีกหนึ่งตัว อันนี้ค่ะทำ
งานเครื่องสูบน้ำทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ค่ะ
ฝนที่ตกวันนี้ค่ะจากที่ไปดูมา
ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรบริเวณท้ายถ้ำ
เพราะว่าน้ำที่ไหลออกมาค่ะยังมีปริมาณเท่าเมื่อวาน อืม
ที่ดิฉันไปดูตอนที่หลังจากฝนตกอะนะคะ อืม
ตรงด้านท้ายถ้ำเนี่ยมีความหวังว่าจะเป็นอีกทางหนึ่ง

บริเวณปากถ้ำน้ำลดลง

ปากถ้ำน่าจะมีการเอาออกมาได้ง่ายกว่า อ๋อ คือด้านคือค่ะ

คืออุปสรรคมันมีแค่ตรงนั้นเองค่ะ
พอควรเองค่ะ
ด้านหลังถ้ำเนี่ยมันมีผลมันมีผลต่อการ มันมีผลต่อน้ำหน้าถ้ำเยอะแค่ไหนคะ
มันเชื่อมถึงกันชัดเจนไหมคะ?
บริเวณท้ายถ้ำคือที่เจ้าหน้าที่ระบายน้ำออกท้ายถ้ำเนี่ย
ไม่อยากให้มันไหลไปกองกันอยู่ที่บริเวณโถงนะคะ
มันจะเป็นการช่วยกันระบายออกทั้งสองทาง
ทีนี้ตรงบริเวณท้ายถ้ำเมื่อก่อนค่ะ
น้ำมันจะไหลออกมาคือน้ำมันจะไหลตลอดทั้งปีอยู่แล้ว
แต่ว่านอกจากเจ้าหน้าที่สูบน้ำแล้วเนี่ย
ก็จะมีการขุดร่องน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยสามารถไหลได้สะดวกมากขึ้นทีเนี้ยพอน้ำมันไหลออกไปบริเวณท้ายถ้ำได้มากสุดอะค่ะ ข้างหน้า ก็คือเหมือนช่วย ช่วยกันระบายทั้งสองทางค่ะดีกว่ามาระบายบริเวณด้านหน้าทางเดียว อ๋ออ๋อคุณคุณวัชรีแล้วนอกเหนือจากด้านหน้าด้านท้ายเรื่องของ

อะไรนะคะเรื่องของปล่องจากทางด้านบนหรือว่าทางด้านข้างที่
ที่จะเป็นอีกทางหนึ่งที่สำรวจนะคะ
คืบหน้าไหมคะ ฟ้องใช่ไหมคะพี่

โพงวันนี้ค่ะก็คือมีบริเวณถ้าหันหน้าเข้าถ้ำอะค่ะ
บริเวณทางด้านขวาค่ะค่ะก็ตอนนี้ขมวดมาเนี่ยประมาณหกโพง
มีหนึ่งโพงที่ลงไปได้ถึงสี่ร้อยเมตรค่ะอันนี้ยังไปได้อยู่ อีกหนึ่งโพง
ค่ะ สี่ร้อยเมตรที่ลงไปเนี่ยมันลักษณะทางมันมันเป็นความหวังได้ไหม
คุณวัชรีคะ คือยัง ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้ลงไปได้แล้วมันจะเป็นในลักษณะไหนค่ะ
เพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าลงไปได้อยู่แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าถ้าลงไปต่อเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะอะไร อืม
แต่ว่าอีกอีกโพงหนึ่งอะค่ะที่ ที่ลงไปได้แล้วมันได้ประมาณอีกห้าสิบเมตรอะค่ะ ค่ะ
อีกโพงหนึ่งมีหกโพงใช่ไหมคะพี่โพงหนึ่งลงไปได้สี่ร้อยอีกหนึ่งโพงไปได้ห้าสิบเมตร ค่ะ
ก็ยังไปต่อได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เชิญค่ะเชิญต่อเลยค่ะ
แล้วก็อีกสี่โพรงอันนี้จะต้องรอการรายงาน แล้วก็บินฮอดูอีกทีนึงว่า
จะมีพื้นที่ตรงไหนที่จะสามารถยกเครื่องจักรเจาะไปได้เจาะหมายถึงว่า เจาะโพรงลงไปอะค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารวมที่คุณวัชรีบอกเนี่ยคือมันมีโพรงความหวังอยู่หกนะ
เอาตามเอาตามที่นักข่าวได้ทราบนะคะแล้วก็ ที่ลงไปลึกที่สุดเนี่ยใช่ ค่ะ
คือโพรงที่ลงไปแล้วสี่ร้อยเมตร สี่ร้อยเมตรนี่เยอะมากนะ สี่ร้อยเมตรค่ะ
ใช่ค่ะเยอะมากทีนี้เนี่ยการทำงานอะคิดว่าอุปสรรคของเจ้าหน้าที่ก็คือ
การทำงานไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำหรือการขึ้นไปเจาะโพงหรือการขึ้นไปสำรวจก็แล้วแต่
มันจะต้องแข่งกับสภาพอากาศอะค่ะ มันต้องแข่งกับสภาพอากาศต้องแข่งกับเวลาอย่าง
เจ้าหน้าที่ไปขึ้นไปเจาะโพงหรือขึ้นไปดูสำรวจพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะอย่างบางทีสี่โมงห้าโมง
ก็จะต้องถอนกำลังแล้วเพราะว่ามันมันทางมันค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็เป็นเขาอะค่ะ เข้าใจค่ะคือไม่ง่ายแหละไม่ง่ายเลยแหละ
ที่เรานั่งรอฟังกันอยู่นะคะคุณวัชรีคุณวัชรีเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคือความคืบหน้าในส่วนของทางหลักแผนหนึ่งเนี่ย
ก็คือจากสามแยกไปได้ประมาณสอง วัน นี้ก๋วยเตี๋ยวไม่มาออกมา คะอะไรนะคะ พี่ ไป ไปได้ประมาณสองร้อยเมตรแล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าตรงนั้นก็เป็นจุดที่ชะกาดชะกันมากไม่ได้ง่ายเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าคุณวัชรีคะได้ประเด็นค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคือคนที่เราจะคุยด้วยเนี่ย
คือก่อนหน้านี้เราเคยคุยไปแล้วนะคะท่านเป็นอดีตประหลัดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
คือเคยเข้าไปสำรวจเคยเข้าไปสำรวจลึกเลยนะคะ
คือเป็นคนพื้นที่แล้วก็ชอบผจญภัย
ที่แล้วเราคุยกับท่านไปนิดเดียวแต่เดี๋ยวมาคุยกันต่อว่า
ลักษณะถ้าเราผ่านสามแยกไปแล้วเนี่ยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพที่เราเทียบจากทีมงาน
ของอาจารย์ชัยพรกับอาจารย์นาสุดานะคะ

ก็บอกว่าตั้งแต่หน้าถ้ำและที่อาจารย์ไปสำรวจเนี่ย
ก็เห็นความยากแล้วแล้วตรงที่
ถึงตรงจุดที่เฉพาะเจ้าหน้าที่วรรณอุทยานแนะนำเนี่ย
ว่าให้ถึงแค่ตรงนี้เนี่ยมันยากมาก
มันแคบแล้วมันไปลำบากมาก

จุดนั้นล่ะค่ะจุดที่ตอนนี้เป็นอุปสรรคหลัก
ทีมงานที่หน่วยซิลที่ทุกคนเจออยู่ตอนนี้ในถ้ำ

คืออดีตประหลัดอำเภอแม่สายที่เคยผ่านเข้าไปแล้ว
จะอธิบายให้ฟังว่ามันยากลำบากแค่ไหน
แล้วอีกไกลไหมกว่าจะถึงหาดพัทยา
หรือถ้าเลยไปอีกเนี่ยมันจะเจออะไรบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่าว่าที่เชียงรายฝนตกเลยนะคะ

กิโลหนึ่งวิ่งมาถึงวิ่งมานะคะวิ่งมาถึงแล้วค่ะ
อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า

แล้วก็อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านก่อสร้าง

ไม่ได้เปรียบเทียบนะคะคืออาจารย์วิ่งมาจริง ลงจากรถตู้ วิ่งมาจริงๆครับ
อาจารย์เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันไปเนี่ยนะคะคือทุกอย่างมันมันมันไม่ได้
อย่างใจ มันไม่ได้อย่างใจคนนั่งอยู่ดูทีวีอยู่เนี่ยนะคะ มันมันงึกงึกงักงักอยู่อาจารย์คือมันมันไม่มีทางจะเร็วกว่านี้ได้เลยใช่ไหม ครับผมเองก็ลุ้นตลอดเลย มันยากมากครับ คือที่ท่านถามอาจารย์แบบนี้เนื่องจากอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่ง
ใช่ครับท่านผู้ว่าเนี่ยก็รู้จักสนิทกันนะครับ
แล้วท่านเองเนี่ยก็จบปริญญาตรีปริญญาโททางด้านวิศวโยธาและสำรวจด้วย

เพราะงั้นท่านเองมีความรู้ทางด้านนี้จริงนะครับ
แต่ว่าอย่างที่เรียนไปว่าสภาพไม่ได้เอื้อมหน่วยเลย
สภาพภูมิอากาศฝนตกแล้วน้ำก็เข้าทุกทิศทุกทาง
ถึงแม้ว่าจะมีการระบายน้ำโดยตรงจากเครื่องปั๊มขนาดใหญ่แล้ว
มีการระบายน้ำผ่านนะครับการขุดเจาะน้ำบาดา
ซึ่งจะดึงน้ำจากโพรงน้ำใต้ถ้ำมา
และยังมีการที่จะกั้นฝ่ายนะครับให้น้ำจากลำพาธานเนี่ยนะครับออกไปที่อื่น

วิธีการระบายน้ำสามวิธีนี้ก็ทำทุกวิถีทางแล้ว
แล้วก็ทำได้ผลนะครับระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่คุณจอมขวัญครับถ้ำสิบกิโลถ้ำสิบกิโล
ถ้าเกิดมีน้ำนะฮะสูงแค่หนึ่งเมตรเนี่ยก็เป็นกี่หมื่นคิวเข้าไปแล้วครับ

เพราะงั้นจินตนาการดูนะครับว่ามันปฏิบัติการต่อให้ต่อเนื่องเนี่ยนะครับ

อาจารย์มันขึ้นอยู่กับว่าน้ำมันเชื่อมกันหรือเปล่าด้วยใช่ไหมคะ

หมายถึงว่าสมมุติอย่างที่ฉันดูจากแผนที่เนี่ยนะคะ

สมมุติบางจุดที่มันลงไปเป็นแอ่งน้ำอยู่

อย่างนี้มันเชื่อมกันใต้ดินหรือมันแล้วมันจะไปยังไง

และอาจจะบนนะครับบริเวณใกล้เคียงด้วย
เพราะลักษณะของหินปูนเนี่ยมันจะมีความพรุนน้ำ

มากกว่าหินแกรนิตประเภทอื่นนะครับเป็นหิน
แต่ว่าหินปูนเนี่ยไม่ต้องอะไรหรอกครับ
คุณขวัญท่านผู้ชมที่บ้านเราเวลาฝนตกเนี่ยเข้ามา

อาจารย์แต่ว่ามันจะพลุนขนาดเชื่อมกันได้เลยเหรอคะ

แต่เชื่อได้ว่านะครับใต้ถ้ำเนี่ยมีระบบนะครับเรื่องของโพรงน้ำที่เชื่อมอยู่ข้างนอก
ก็ทำให้ดูดน้ำบาดาลเนี่ยยิ่งดูดดูดดูดเนี่ยระดับน้ำมันลดลงจริงๆ

เพราะว่าขนาดถ้ำมันทั้งยาวนะครับ
แล้วปริมาณน้ำมันก็เติมเต็มเข้ามาเรื่อยๆครับ
อาจารย์อย่างตอนนี้นะคะข่าวที่เราได้กันมาตลอดเลย
ก็คือว่าอุปสรรคที่หน่วยซิลไปเจอเนี่ยคือมันมีความแคบ
มันผ่านลำบากมันไปไม่ได้อย่างใจ
คำถามคืออาจารย์ถ้าสมมุติจะทะลวง

หรือหรือเขาจะทะลวงจากทางใต้พื้นอาจารย์พอจะรู้ไหมเราเราควรจะ

ผมเชื่อว่าทีมซิลก็พยายามที่จะสกัดหรือทะลวงนะครับพูดแบบเข้าใจง่าย
โดยเฉพาะตอนนี้หน่วยซิลจากข้อมูลท่านผู้ว่า
ซึ่งตรงกับแผนที่ที่อยู่ในมือที่เราเห็นอยู่สองคนเนี่ยนะครับ
ว่าหน่วยซิลเข้าไปตั้งฐานที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรแล้ว
ซึ่งตรงกับแผนที่แล้วจากนั้นเนี่ยต้องเลี้ยวซ้ายถึงสามแยกแล้ว

เพราะงั้นแล้วผมเชื่อว่าหน่วยซิลน่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะพอทะลวงเข้าไป
แต่ถึงแม้ทะลวงเข้าไปมันก็ไม่ใช่จะเข้าไปได้ง่าย
แล้วเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีน้ำอยู่ความยาวเท่าไหร่ด้วย
อาจารย์โดยกายภาพแล้วถ้ำแบบนี้ถ้าจะเลือกทะลวงมันต้องไม่ได้ทะลวงที่เนื้อหินใช่ไหมคะ

เหมือนด้านบนที่เขาบอกกำลังจะหาทางที่จะเข้าไป
เนี่ยนะครับเขาก็จะทะลวงเนื้อหิน
มันแซะมันซ้อแบบไอ้ด้านใต้ใต้น้ำที่มันเป็นแบบ ตะกอนตะกอนอะไรไม่ได้เหรอคะอาจารย์ ผมว่าก็

แต่เนื่องว่าระดับน้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
เราเห็นในภาพนะฮะมันมีการไหลที่มีความแรง

แต่ว่าอุปสรรคหินซะมากกว่า

แสดงว่าน้ำมันไหลค่อนข้างแรงถูกไหม
เราต้องใช้อุปกรณ์ประเภทไหนที่เราจะไปทะลวงเนื้อหินได้อะคะ
หินปูนมันก็อาจจะไม่ได้แข็งมากแต่ว่าความซับซ้อนในการทำมันยาก
แล้วคุณขวัญต้องเข้าใจนะครับกว่าหน่วยซิลจะไปถึง พันเจ็ดร้อย เมตร
เอาตัวเองเข้าไปเนี่ยก็ยากอยู่แล้ว ครั้นจะเอาอุปกรณ์ติดตัวไปด้วย
ซึ่งต้องอุปกรณ์น้ำหนักมากเนี่ยดำเข้าไปแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคุณขวัญ
เพราะงั้นก็อาจจะอุปกรณ์ที่ถือไปนะครับน้ำหนักไม่มากนะครับ
อาจจะเป็นสิวเล็กๆนะครับที่น้ำหนักไม่มากเป็นเหล็กเนี่ย
ก็จะสกัดเป็นแบบนั้นแต่อุปกรณ์ขนาดใหญ่จะดำเข้าไปยังไง

อาจารย์ตามปกติแล้วเวลาเขาขุดเขาขุดข้างใต้เขาทำอุโมงแหม
แต่มันสภาพกายภาพมันไม่เหมือนกันนะอันนี้เขาหินปูนนะคะ
คืออาจารย์เคยเจอไหมเวลาจะทำอุโมงเขาหินปูนพื้นที่แบบนี้

ที่จริงแล้วเทคโนโลยีในการทำอุโมงค์เนี่ยไปไกลมากๆ หินปูน หินแกรนิตหินอะไร
ทำได้มาหมดแล้ว แต่มันไม่ใช่ช่วงเวลาแบบนี้

ถึงแม้มีน้ำเนี่ยก็ออกแบบล่วงหน้าเป็นปีๆนะครับ
มีการเจาะนะครับ รูสำรวจจากด้านบนจากด้านข้างนะครับ
แล้วก็มีการคำนวณครั้งแล้วครั้งเล่า
มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เวลาผ่านไปอย่างนี้
ซึ่งต้องตัดสินใจในการที่ต้องทำทุกวิถีทางครับ
คืออย่างคราวที่แล้วที่เรามากันวันศุกร์นะคะอาจารย์
เห็นเนื้อหินคือเอาล่ะมันอาจจะดูไม่ได้แข็งเหมือนหินแกรนิต
แต่ดิฉันก็นึกไม่ออกว่ามันจะได้อย่างใจเราเหรอ?

มันไม่ใช่ที่เราจะเอามือหรือไปทุบทำลายได้
ต้องใช้อุปกรณ์เหมือนกัน นะครับ อื้อ ฮื
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอข้อมูลเพิ่มให้

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ

เอาอย่างนี้ค่ะเอาในพื้นที่เลย

คุณปีชาได้เคยเข้าไปสำรวจถ้ำนี้เนี่ย
ถ้านับจากตรงสามแยกเลี้ยวซ้ายเข้าไป

เพราะตอนที่เราไปเราไม่ได้ไปหน้าน้ำใช่ไหมคะ
มันจะเห็นทั้งหมดเลยว่าตรงนั้นมีอะไรบ้าง

มันจะมีทั้งมุดทั้งคาน

มันจะมีขึ้นลงขึ้นลงเกือบจะตลอดทางนะครับ
แต่ว่ามันจะมีที่สำคัญก็ที่ว่า

ที่ว่าเป็นหินที่ว่าหย่อนลงมา
จากผนังถ้ำใช่ไหมมันก็จะ

นะฮะอันนี้คือที่ว่าต้องเจอ
แล้วก็เดินลุยโคนนะฮะ
แล้วก็เดินลุยน้ำที่ว่าเจอ

คล้ายแบบว่าผนังถ้ำเนี่ยครับมันมันเป็นโค้งลงมาจากหินเนี่ย

แล้วมันมาปิดทางเดินเราแล้วก็มันก็อยู่ระดับเอว
เราต้องก้มมุดเดินไปครับ
ซึ่งในลักษณะของการก้มมุดไป
ตรงพื้นที่ตรงพื้นที่เราต้องค่อยแทรกตัวเองเข้าไปเนี่ย
ลักษณะมันเป็นคือหินเลยป่ะคะคือ เป็น เป็นโคลน หินมันหินมันคมไหมประหลัด เป็น โคลนเป็นโคลนครับ โอ้โหก็คมนะบางครั้งเราต้องปีนตอนที่ปีนเข้าไปตาม
อะไรเงี้ยบางทีเราต้องมุดที่เป็นที่หินพวกเนี้ยครับ เอ๊ะประหลัดคะตอนนั้นที่ประหลัดเข้าไป

เป็นที่สิ้นสุดของถ้ำและจะมีชื่อว่าศิลปากรอะไรเนี่ยเขียนไว้ติดตรงนั้น อ๋อเหรอคะอ๋อตรงนั้นเขาตรงตรงที่เขาเขียนไว้ตรงนั้นเขานับว่าเป็นที่สุดของถ้ำนี้เหรอคะ เพราะมันมันมันไปไม่ได้
เป็นผนังถ้ำขวางไว้เลย

ประหลัดว่าจากตรงสามแยกไปแล้ว

ถ้าเรานับว่าอยากไปถึงหาดพัทยาให้ได้ก่อน
ซึ่งเราไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าน้องอยู่กันหรือเปล่า

คือทางจากสามแยกไปหาดพัทยาเนี่ย
อย่างที่ท่านบอกมาเนี่ยมันมีสักกี่จุดที่เป็นอุปสรรคแน่
หมายถึงว่าเราลุยน้ำลุยโคนและลุยมุดเข้าไป

แต่ว่ามันจะมีช่องสุดท้ายก่อนขึ้นเนินหาดพัทยา
มันจะมีคล้ายไปช่องเล็กแต่มีน้ำท่วม
ก็ระดับหัวเราเนี่ยนะครับศีรษะเราเนี่ยแต่ว่าเราต้องมุดเข้าไป
พอมุดเข้าไปก็จะเจอน้ำฝั่งนู้น
แล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยเพื่อจะไปขึ้นหาดพัทยาครับ
เดี๋ยวนะคะที่บอกว่าน้ำระดับหัวเรานี่คือไม่ใช่หน้าฝนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับมันมีอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเลยครับ
คือมันเป็นที่ยุบลงไปใช่ไหมคะตรงนั้น
ก็เราลุยเข้าไปผมก็ไม่รู้ว่ายุบหรือเปล่า

ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปกันแต่ก่อน
นึกว่ามันสิ้นสุดแล้วมันมองไม่เห็นไง

แต่เราต้องเราอยากรู้เราก็ต้องมุดดำเข้าไป
ว่ามันมีทางเดินปรากฏว่าเรามุดเข้าไปปุ๊บเนี่ย
เราเดินไปมันก็จะมีทางเดินต่อไปอีกครับ
คืออย่างนี้นะคะคือถ้านับตั้งแต่วันแรกเนี่ย
ที่ที่คาดการณ์กันเนี่ยหาดพัทยามันเป็นจุดสนใจมาก
เพราะคาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ที่บริเวณนั้น
สักประมาณตรงกลางตรงกลางของถ้ำนะคะทีนี้ถามอาจารย์ชัยพรอาจารย์ชัยพรของกรมทรัพยากรธรณีเนี่ย
ซึ่งท่านก็เคยเข้าไปสำรวจด้วยท่านก็ท่านก็ให้พื้นที่เดียวกันว่าประมาณนั้นแต่ท่านให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าอาจจะเลยหาดพัทยาไปเล็กน้อยแต่จะยังอยู่บริเวณกลางถ้ำเหมือนกันปลัดจำได้ไหมตรงนั้นน่ะจากเอานับสมมติเจอหาดพัทยาก่อนเนี่ยหาดพัทยาเนี่ยกินพื้นที่ไปอีกเยอะ
ไหมคะที่เป็นเนินน้ำท่วมไม่ถึง มันเป็น มันเป็นเนินยาวครับแล้วก็เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ครับ
เป็นเนินหาดทรายขาวเนี่ยยาวไปเหมือนกับชายหาดบางแสนอะไรอย่างนี้ครับ

ใหญ่สุดของถ้ำครับมันมีหินย้อยด้วยครับและสวยครับ

ซึ่งหาดพัทยาไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดของถ้ำใช่ไหมคะ
ท่านจำได้ไหม คือถ้าถามผมในความเห็นผมก็คือว่า
ทางที่เรามาจากปากถ้ำเนี่ยมาถึงตรงก่อนถึงหาดพัทยาเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะเป็นแอ่งกระทะแต่ว่าไล่ระดับกันมาเรื่อยอย่างนี้นะ
แต่พอมาถึงหาดเนี่ยหาดตรงนี้จะอยู่เนินสูงกว่าที่เราผ่านมาอย่างนี้ครับ
แต่ว่าบนชายหาดก็เป็นที่ราบนะ เป็นแบบเหมือนหาดทั่วไปไม่มีเนินสูงที่จะอยู่บนนั้นนะ
แล้วทีนี้ผมก็มาดูว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้ มันจะไป แบบว่าไปอยู่ระยะยาวเราไม่มีที่
มันมีแค่ซอกหินที่ติดผนังถ้ำที่ว่าจะพอขึ้นไปยืนไปอยู่ไปไปนั่งยองๆอย่างเงี้ยได้อยู่
แต่ถ้าสิบสามคนเนี่ยผมยังมองไม่ออกไปนั่งตรงไหนไปนอนตรงไหน
เอาแล้วที่ที่เคยมีข้อมูลบอกว่ายืนได้เป็นร้อยคนเอาตกลงยังไงอะคะ
ไม่ใช่ร้อยคนหมายถึงไม่ใช่ว่ายืนหมายถึงว่าชายหาดนั่นเรานั่งอยู่กันเนี่ย
ที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยอยู่ได้เป็นร้อยหมายถึงว่าชายหาดพัทยาตรงนี้ครับ
มันกว้างแล้วว่าผมพูดถึงว่าเราสามารถอยู่กันได้เป็นร้อยแต่ว่าถ้าอยู่หนีน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนี้ครับ
น่าจะเป็นตรงไหนคะในความเห็นท่าน
ผมว่าน่าจะเป็นเนินสุดท้ายที่ติดสิ้นสุดของถ้ำเพราะตรงนั้นมันขึ้นไประดับสี่สิบห้าองศาแล้วมันสูงที่สุดของถ้ำครับ
แล้วมันมีชายหาดอยู่บนนั่นอีกครับ
แต่มันจะลึกมากเลยนะคะ
มันใช่ว่าลึกมันก็ไปได้อยู่แต่มันก็ปีนไปแต่ว่ามันก็ไม่เยอะเหมือนข้างหน้าเนี่ยครับ
เพราะที่ลำบากมันจะอยู่แถวหน้านี่เยอะกว่าแต่ทางนู้นก็ปีนป่ายเร็วไปโคตรมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไปเรื่อยแต่ว่ามันตรงนู้นมันเป็นที่ปลอดภัยสูงสุดเพราะมันอยู่ที่สูงที่สุด
และมันมีตาน้ำที่ผมมุดเข้าไปจากที่เขาเขียนป้ายว่าเป็นที่ที่สุดของถ้ำเนี่ย
ผมมองเห็นทางช่องด้านขวามือผมเนี่ยว่ามันมีทางลงไปเล็กๆผมก็คานเข้าไปแล้วมุดลงไปตามน้ำที่มันเป็นน้ำลำธารไหลออกมา
แต่มันสูงแค่เอวเราเราต้องคานเข้าไปครับก็คานไปถึงสุดตรงนั้น
มันระหว่างผนังถ้ำกับหินที่อยู่ติดกับน้ำเนี่ยมันพอดีกันผมก็ไปไม่ได้ผมก็คานกลับมา
แต่ผมเห็นว่ามันเป็นตาน้ำที่สะอาดก็เอามาดื่มนะฮะและทีนี้ผมก็มาทานข้าวกันที่หาดตรงหน้าที่ผนังถ้ำที่สิ้นสุดนะครับ
มันเป็นหาดเล็ก ๆ แต่มันยาวมากครับเป็นห้องโถงนะแต่มันเล็กกว่าหาดพัทยา แต่เป็นห้องโถงขนาดใหญ่และยาวมาก
นิดเดียวค่ะ คือถ้าถ้าสมมตินะถ้าสมมติเป็นไปตามที่ประหลัดคาดการณ์เนี่ยนะคะ คือแสดงว่าหมูป่าเรานี่จะเดินไปไกลแบบ ไกลมากเลยนะคะ ครับ
ถูกไหม มันก็ประมาณสามชั่วโมงนะเพราะวันนั้นผมไปไปหกกับหก ก็ก็ห้ากิโลก็หาดพัทยานี่กิโลห้าละ ถ้าไปอีกห้ากิโลก็สามชั่วโมง

ถ้าเด็กหนุ่มเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่ถึงเขาเป็นนักฟุตบอลด้วย
คือที่ท่านคิดว่าที่ท่านคิดว่าน่าสมมุติถ้าเขาจะหาที่อยู่นะคะถ้า กลุ่มนี้จะหาที่อยู่เนี่ย คิดว่าน่าจะหาที่ที่สูงกว่าหาดพัทยาถูกไหมคะ ครับ ครับ
คือว่า ทั้งโค้ชและเด็กเนี่ยเท่าที่เพื่อนๆให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยเข้าไปมาแล้วสองสามครั้งแล้ว นะแล้วก็เขาเคยเห็นสภาพทั้งหมดของถ้ำแล้ว ว่าตรงไหนปลอดภัยที่สุด และตรงไหนที่จะสามารถอาศัยได้นานที่สุดและตรงไหนที่จะหนีน้ำได้โดยปลอดภัย อ่า อ่าค่ะ อ่า

เรานับจากหาดพัทยาไปถึงตรงท้ายที่ประหลัดคิดว่าน่าจะอยู่เนี่ย
จากตรงหาดพัทยาไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยลำบากไหม?
ก็ไม่ลำบากนะมันก็ปีนป่ายไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับแต่มันขึ้น
คือหมายถึงว่าถ้าสมมุตินะคะหน่วยซิลไปถึงหาดพัทยาแล้ว
ถ้าสมมุติไม่เจอถ้าหมูป่าของเราไปอยู่ท้ายถ้ำเนี่ย
จากตรงนั้นเนี่ยหน่วยซิลไม่ลำบากแล้วใช่ไหมคะ?
ครับแต่ผมไม่ทราบว่าตอนนี้ระดับที่ว่าชายหาดพัทยา
จะมีน้ำท่วมมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมไม่รู้แต่ผมประมาณเอาว่า
มันใกล้ติดกับน้ำเกินไปสัญชาติยานคนที่หนี
เพื่อชีวิตตัวเองเนี่ยก็ต้องหนีไปที่ถึงที่สุดนะฮะ
เพราะว่าเราจะแก้ไขอะไรไม่ได้ถ้ามันเจอสภาพอย่างนั้น
มันโอกาสที่ว่าชีวิตเป็นเดิมพันธุ์เนี่ย
ผมคิดว่าโค้ชเขาคงอ่านให้เด็กด้วยฮะ
เขาเคยเห็นมาแล้วพอเวลาน้ำมา
น้ำก็ไม่มีดื่มถ้าหนีขึ้นไปยืนอย่างที่แท็กซี่
คุณจอมขวัญว่า เอาน้ำไหนมาดื่มครับ ค่ะ
แต่ที่ตรงนู้นมันมีตาน้ำแล้วมันมีหาดทรายที่ยาวเป็นห้องโถงใหญ่เนี่ยเด็กสามารถนอนได้ตรงที่สิ้นสุดของถ้ำตรงนั้นเลยแล้วก็มีน้ำห่างแค่สองวาเอง ที่ตาน้ำอะ พอมันสูงที่สุด ผมก็คิดว่าสามข้อตรงเนี้ย ค่ะ อ่า ค่ะ
มันน่าจะเป็นที่ว่าเอามาพิจารณาในการอาศัยในระยะยาว
ในการหนีตามน้ำตรงนี้เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของโค้ชและเด็กครับ อ่า
อันนี้เป็นหนึ่งแนวทางสำหรับคนที่เคยเข้าไปนะคะ
ยังไงเข้าใจคำอธิบายของประหลัดเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อขอบคุณสำหรับข้อมูลประหลัดตอนนี้นะคะ

เอาล่ะคือคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่มีคนเคยบอกนะคะ
จริงมีคนเคยพูดตั้งแต่ช่วงมีข่าวแรกเหมือนกันค่ะอาจารย์ว่า
เผลอจะไปอยู่ไกลกว่าที่เราคิดเป็นไปได้หรือเปล่า
แต่ทีนี้ที่เราคิดกันว่าน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้
เพราะว่ามันน่าจะเป็นเนินแรกที่คนที่เคยเข้าไปอยู่แล้วสองสามครั้ง

แต่สุดท้ายไม่ทราบค่ะคุณผู้ชมที่เราวิเคราะห์กันออกมา
เดี๋ยวเรากลับมาว่าถ้าโจทย์มันเป็นแบบนี้เพิ่มขึ้นนะคะ
หรือว่ายังต้องทำต่อไปทั้งโรยตัวลงมา
แล้วก็ด้านหลังถ้ำก็ยังต้องพยายามจะหาทางเข้าไป
คำถามคือมันจะยากง่ายกว่ากันได้หรือไม่
เพราะทางหน้าถ้ำเป็นแผนหนึ่งทางหลักยากนะคะยากมากสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่ว่าเราจะเลือกดูแผนที่แบบไหน

เราจะใช้แผนที่อย่างเป็นทางการแบบไหน
เพื่อที่จะสื่อสารการทำงานออกมานะคะ
แต่แผนที่มันบอกไม่หมดหรอกอาจารย์
แง่งหินหลืบซอกความ
มันมีแผนที่การก่อสร้างใต้ดินที่บอกหมดแล้วครับ

เวลาขุดเจาะเขาก็ไม่ได้ขุดตลอดทุกเมตรนะครับ
เขาก็กิโลนึงก็ขุดสองหลุมสามหลุมนั่น
เพราะงั้นมันไม่ได้มีข้อมูลที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ

ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จริงๆ
อาจารย์อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณวัชรีดวงใสนะคะ

บอกว่าท้ายถ้ำก็พยายามจะดูดน้ำออกมา
เพื่อไม่ให้มันมารวมกันไม่ให้มันเติมเข้ามา

จนกระทั่งน้ำเนี่ยอาจจะมีน้อยเกินกว่าที่เครื่องสูบน้ำ

เพราะเราคุยค้างกันไว้สัปดาห์ที่แล้ว
เรื่องของการโรยตัวพยายามหาช่องปล่องลงมา
คือเนื่องจากว่าคำให้สัมภาษณ์ของผู้ว่าเนี่ยก็บอก
มันมีปล่องที่มันแบบเป็นไปได้อยู่หลายอัน
แต่ต้องสำรวจต่อทีนี้มันมีอยู่อันหนึ่ง
เมตรอาจารย์
มากนะคะ สูงมากนะครับ
อย่าว่าแต่เป็นปล่องถ้ำเลย
ซึ่งเรามองอะไรไม่เห็นแล้วก็อาจจะมีความคดเคี้ยว
ตามลักษณะการกัดซ้อตามธรรมชาติ
ขนาดปล่องตรงๆการโรยตัวไปเนี่ยก็ถือว่า
ยากและมีความเสี่ยงมากอยู่แล้วนะครับ
เชื่อว่าปล่องนี้ในใจของผู้ปฏิบัติหน้าที่
น่าจะหาวิถีทางที่จะส่งนะครับ
ไฟฟ้าแสงสว่าง ส่งอาหารนะครับส่งอุปกรณ์สัญญาณ
หรือระบบกล้องที่ส่งเข้าไปสำรวจถ้ำทางปล่องได้
ถ้าเกิดมันเชื่อมโยงกับถ้ำได้จริงๆนะครับ
อย่างสมมุตินะคะถ้าเราเอาตัวเลขจากการรายงานเนี่ย
เมตร สี่ร้อย เมตร ตึกเป็นร้อยชั้น

คือแห่นขึ้นไปกับคอตั้งอะใช่ไหมอาจารย์แล้วการ
แล้วก็ไม่ตรงด้วยครับ ไม่ใช่เป็นปล่องเหมือนกับปล่องลิฟต์

คือไม่ได้สบายไม่ได้สะดวกไม่ได้สบาย
อาจารย์ในส่วนของถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปเนี่ยนะคะ
เขาก็พยายามจะเปรียบเทียบกับกรณีของถ้ำ

เรื่องใหญ่แล้วก็ไม่มีทางออกจริง

ของชิลีเนี่ยเจ็ดร้อยเมตรไม่มีทางออกเลย

ซึ่งก็ต้องเจาะหลุม

แต่คนงานเหมืองก็ยังมีกำลังใจ
ที่จะอยู่ถึง หกสิบเก้า วันได้

มันมีปล่องที่ลงไปได้ลึก

มันอาจจะจำเป็นต้องเจาะเพิ่ม

คือมันก็จะไม่สามารถเจาะได้แล้วสิ

มันต้องเจาะตั้งแต่ข้างบนสุดถูกไหมคะการใช้เครื่อง เรียกว่า
ดีกว่า คุณขวัญพูดถูกครับหรืออุปกรณ์อะไรที่ช่วย นะครับถ้าเกิดลงไปได้นะครับแล้วค่อยๆ สกัดนะครับเพื่อจะขยายปล่องหรือโพรง อะ ใช้มือใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
ติดตั้งจอดซึ่งเขาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยยกไปบางส่วนแล้วจาก
ข้อมูลที่เราเห็นในรูปภาพนะครับอันนั้นถึงจะเจาะได้ ซึ่งถ้าเจาะต้องต้องเจาะเริ่มตั้งแต่ พื้นผิวด้านบนสุดใช่ไหมคะ ไม่ขนาดนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การเจาะที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องมีฐานนะ

ที่สามารถเจาะได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ลักษณะของปล่องที่เป็นโพรงที่ทุกคนพยายามจะช่วยหาเนี่ยนะครับ
อาจจะลักษณะของการเจาะสกัดมากกว่า
แต่จะใช้เครื่องมือหนักลงไปขนาดนั้นเนี่ยทำได้ยากมากๆครับ

ถ้าสมมุติว่าเราจะเจาะจากตั้งแต่
ถ้าเราจะเจาะเอาอย่างนี้ถ้าเราจะเจาะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเจาะแนวไหนนะคะ
ถ้าเราจะเจาะเนี่ย กระชับที่สุด
ขนาดปล่องขนาดรูที่เจาะ มันกว้างเท่าไหร่คะ
ที่ใช้ที่ชิลี ห้า นิ้วนะครับเล็กกว่าคืบหนึ่ง
ประมาณเกือบคืบหนึ่งคุณจอมขวัญเล็กกว่านะครับ
นี่คือขนาดที่ใช้ที่ชิลี ของเราก็มีเครื่องเจาะแบบนี้
แต่เขาอาจจะตัดสินใจเจาะในเล็กกว่าก็ได้
ขอให้หย่อนอุปกรณ์ไปได้เขาตัดสินใจ
อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในพื้นที่ครับ
แต่เส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใหญ่ ไม่ถึงครึ่งไม้บรรทัด
เพราะฉะนั้นเรื่องอุปกรณ์ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา
การติดตั้งนะครับการลำเลียงนะครับและพื้นที่นะครับในการทำงานนั่นแหละ

อาจารย์วิศวกรคุยกันในวงการเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ ก็มีความ
เดี๋ยวนี้ความเห็นคล้ายกันว่าถ้าเกิดมีตำแหน่งที่เจาะ
ก็จะจอดทันที มันอยู่ในใจทุกคนแหละ
เพราะทุกคนก็อยากจะเจาะ เพราะอย่างน้อยการเจาะเนี่ยมัน
ทำให้น้องที่อยู่ในถ้ำได้ยินเสียง

แต่กันนั้นก็ตามเราจะไปใจร้อนแทนเขาไม่ได้

หัวเจาะมันติดเสียเวลาไปอีก
เพราะฉะนั้นเขาต้องแน่ใจว่าที่ตั้งนะครับแล้วตำแหน่งเนี่ยมัน
ใช่ หรือไม่ติดเจาะไปแล้วมันไปที่อื่นอีก

เทคโนโลยีมีทักษะมี คนมี ใช่ครับ
แต่แค่ตัดสินใจเท่านั้นแหละว่าเอาแผนนี้หรือเปล่าและตรงไหน
ตัดสินใจเนี่ยผมว่าเขา เรียกว่าเรียกว่าเต็มที่อยู่แล้ว
ต้องเรียกว่าอุปสรรคก็คือสภาพภูมิประเทศ
ยากกว่าชิลีนะครับเพราะชิลีเป็นทะเลทรายคุณจอมขวัญ
อันนี้สภาพภูมิประเทศนี้ยากกว่า
ภูมิอากาศชิลีไม่มีฝนตกเลยนะฮะ

เพราะงั้นจุดนี้คือจุดที่ถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนนั้นมีความยากกว่าชิลี
นะครับ ขออีกทีผู้ว่านี่วิศวะโยธา
ใช่ครับท่านวีรณรงค์ศักดิ์ผู้ว่านะครับ
จบวิศวโยธาถ้าเกิดจะไม่ผิดน่าจะเกษตร

เป็นวิศวกร อยู่ถูกที่ถูกเวลา

กว่าเราจะพาหมูป่ากลับบ้าน
วันนี้ขอบคุณอาจารย์สุชัชวีอุตส่าห์วิ่งมา

ตามกันต่ออย่าเพิ่งเสียกำลังใจไปได้ทีละนิดไม่เป็นไรแต่ยังไงก็คืบหน้า